ไปดูเหตุเพลิงไหม้ที่สมุทรปราการนะครับ
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งจุดทูบไหว้พระ

แล้วก็ในบ้านมีแค่คุณตาวัยแปดสิบสองปีอาศัยอยู่เท่านั้นเองนะครับ
ก็เป็นเหตุให้เกิดเพลิงไหม้ขึ้นครับ
นี่คือสภาพความเสียหายจากเหตุการณ์เพลิงไหม้บ้านของนางทิตินัน
นามนาฏนะครับอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ภายในซอยหลังธนาคารธนชาติสาขาสามแยกหอนาฬิกา
ถนนสุขุมวิทย์ตำบลปากท่ออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งทั้งตัวบ้านและก็ข้าวของได้รับความเสียหายทั้งหมดเลยนะครับ
จากการสอบถามนางทิตินันก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะ
ได้ขึ้นไปจุดทูปไหว้พระที่โต๊ะหมู่บูชา

จากนั้นตัวเองก็เดินลงไปหาแม่ที่บ้านอีกหลัง

อยู่ใกล้กันนิดเดียวเองนะครับจะเดินไปแป๊บเดียว
โดยในบ้านที่จุดทูบไว้เนี่ยนะฮะ
มีนายประนอมอานามนาฏอายุ แปดสิบสอง ปี
ซึ่งเป็นคุณตานั่งเล่นอยู่ชั้นล่างเพียงลำพังคนเดียว

แล้วก็เสียงไม้มันลั่นออดแอดออดแอด

คุณตาประนอมจึงได้เดินขึ้นไปดู
และพบว่าเพลิงกำลังไหม้อย่างรุนแรงนะครับ

ก็ได้รีบวิ่งออกมาจากบ้านแม่ออกมาดู
แล้วก็เข้ามาช่วยเหลือคุณตาออกมาได้

ไม่นานเองเพลิงก็ได้โหมลุกไหม้ตัวบ้านอย่างรวดเร็วนะครับ

ระดมฉีดน้ำผ่านไปกว่าครึ่งชั่วโมง

กระเด็นไปถูกผ้าม่านหรือไม่ก็กระเด็นไป
ถูกข้าวของที่อยู่บริเวณดังกล่าว ก่อนที่จะเกิดเพลิงไหม้ขึ้น ซึ่งก็ประสาน

เข้าตรวจสอบหาสาเหตุหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไว้วางใจไม่ได้เนาะ เรื่องของฟืนเรื่อง ของไฟ อืม ครับ ค่ะ ไม่ วางใจไม่ได้นะคะถ้าสมมติว่าจุดธูปไว้เนี่ยนะคะ บางทีคิดว่า เอ่อ กระถางธูปเนี่ย มีทรายอยู่ ครับ
พอทูบเขาตกลงมาข้างล่างก็ไม่โดนอะไร

ปลิวได้ไปโดนพม่าและอาจจะทำให้เกิดอัคคีภัยได้นะคะ